ย้อนมาดูหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐประเด็นของวัดพระธรรมกาย
ที่พาดหัวว่าธรรมชโยไขก๊อกเจ้าวัดลุ้นอายการฟ้องไม่ฟ้อง
เนี่ยนะครับเรามาติดตามความคืบหน้ากันนะครับ
เพราะว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมามีหนังสือแต่งตั้งพระราชภาวนาจารย์
หรือว่าพระพระเด็จทัตตชีโวรองเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย
เป็นผู้รักษาการตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
โดยให้เหตุผลนะครับว่าพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
ยังมีอาการอาภาษณ์ด้วยโรคเบาหวานเส้นเลือดดำใหญ่อุดตันที่ขาซ้าย
และภูมิแพ้จำเป็นต้องพักรักษาสุขภาพ
ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้
จึงแต่งตั้งพระพระเด็จทัตชีโวรักษาการแทน
โดยมีกำหนดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไปนะครับ
ซึ่งคำสั่งดังกล่าวลงนามโดยพระครูวิจิตอาภากร
เจ้าคณะตำบลคลองสี่จังหวัดปฐุมธานีครับ
สำหรับพระราชภาวนาจารย์หรือพระพระเด็จทัตชีโว
มีอายุ เจ็ดสิบห้า ปีพรรษา สี่สิบสี่ วิทยาฐานะนักธรรมตรี
ตำแหน่งรองเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย
แล้วก็เป็นรองประธานมูลิธิพระธรรมกาย
รวมถึงเป็นสิทธิ์รุ่นน้องของพระธรรมชโย

จึงติดตามไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ศึกษาวิชาธรรมกาย

ตามหลักการของพระมงคลเทพมุณี

ในการบุกเบิกสร้างวัดพระธรรมกายมาตั้งแต่ต้น

ขณะที่ความเคลื่อนไหวของพระธรรมชโย

ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดออกมานะครับ

ดีเอสไออาจใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
เข้าควบคุมตัวพระธรรมชโย

วัดพระธรรมกายยังออกมาปฏิเสธ

ไม่มีแนวคิดที่จะมอบตัว

แล้วแพทย์ก็ไม่อนุญาตให้ออกจากวัด
และพร้อมให้ความร่วมมือหากกรมสอบสวน
คดีพิเศษจะเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
ในรอบสองอีกด้วยนะครับ

คงต้องดูวันที่ สิบสาม กรกฎาคม

นี่จะเป็นถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับ

จะได้ส่งเอกสาร

ซึ่งอายการจะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่

ข้อมูลทั้งหมดจะไปอยู่ที่อายการนะครับ
ขณะที่การตรวจสอบเส้นทางการเงิน

สำนักงานปปงจะดำเนินตาม
การตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ตอนนี้ถ้า
ถ้ามีการมอบตัวจริงนะครับ

ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในชั้นสอบสวนแล้ว

เพราะว่าสำนวนทุกอย่างเตรียมส่งอายการ
วันที่สิบสามก็จะดูว่าสั่งฟ้องหรือไม่